งูเหลือมเนี่ยถ้าจะไปเจอในป่าย่า รกทึบอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่แปลก

แต่เจอที่สารวการกรุงเทพสองดินแดน
เนี่ยนะ ไหนไหนไหน ไหน ใช่ พี่ว่าชวนขนลุกป่ะ เห็นป่ะสายสายนั่นน่ะสายสายนั่นน่ะ นั่นน่ะงูเหลือม เฮ้ย ตัวใหญ่อะ
สายสื่อสารเปล่า โนดูดีดีดอม
ผมว่าเกินสามเมตรอะ มันมาทักครับ
นี่โอ้โหอนาคอนด้าเลยนะ ใช่ค่ะชวนขนแขน stand up มากๆเลยนะคะ
งูยักษ์ตัวนี้ล่ะคุณผู้ชมมันคือเหลือมนะคะ นี่ไงเห็นป้ายข้างหลังได้ไหมคุณผู้ชมฮะ
ว่าการกรุงเทพ ใช่ดินแดนเลยใกล้เราเลย นะคะครับ
ระวังกันด้วยนะใครขับรถมอเตอร์ไซค์เข้าออกมีงูเหลือมตัวใหญ่โคตร
ห้อยลงมาขนลุกสุดถ้า ขนลุกไม่ต้องสู้นะแบบนี้ห้ามสู้นะคะ เฮ้ยมันมัน มันใหญ่ จริง
เออใหญ่มาก เออขนลุกจริง ไม่แล้วแล้วในรายงานข่าวไม่ได้บอกแล้วจับได้ไม่ได้

มีอีกเหรอ มีอีกค่ะล่าสุดนี่
โพสต์ภาพงูอีกครั้งหนึ่งแต่เป็นเหลือมขนาดกลาง
เมื่อกี้ไซส์ใหญ่คราวนี้ไซส์กลางนะคะ
S M L เมื่อกี้ L นะคะ เออ อันนี้ medium นะคะ เมื่อกี้น่าจะ เอ็กซ์ แอล เลยล่ะ ครับ
เนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะไปโพสต์บอกว่าเจออีกตัวหนึ่ง
ก็คือบอกว่าวันก่อนตัวแม่อันนี้ตัวลูก
ภาพนี้หลังจากที่ปรากฏออกไปปรากฏว่ากู้ภัยไปตรวจสอบนะคะ

แต่พบตัวลูกไอ้ตัวแม่ตัวยาวขวามือเนี่ย
ที่ห้อยตรงเตงมาจากต้นไม้

เสาร์อาทิตย์นี้ไปหาก่อนนะแถวนั้นเด็กเดินเยอะแยะไปหมดนะ
เหลือมยาวกี่เมตรได้อะเมื่อกี้